เรื่องของลอตเตอรี่เรื่องของหวยบนดินเรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมมาที่เรื่องของหวยใต้ดินบ้าง
เราก็เล่ากันไปต่อเนื่องค่ะที่นักธุรกิจที่อุดร
เขาซื้อหวยใต้ดินแล้วโดนเจ้ามือหวยเนี่ยเบี้ยวจ่าย
จริงเขาซื้อหวยทั้งหมด๑ล้านห้าแสนบาท
แล้วถูกรางวัลรวมทั้งหมดสี่ล้านบาท
หักลบกลบหนี้กันเขาจะต้องได้มาสองล้านห้าถูกไหม
แล้วก็มีการจ่ายมาแล้วล้านห้าเหลืออีกล้านหนึ่ง

ก็มีการเดินหน้าร้องขอความเป็นธรรมล่าสุดเรื่องนี้
หลายคนก็รออยู่ว่าบทสรุปมันจะเป็นยังไง
ศาลเนี่ยสั่งปรับแล้วนะคะสั่งปรับคนนี้ค่ะ
คือลูกค้าที่ไปซื้อหวยใต้ดิน

ใช่เดี๋ยวบอกต่อนะว่าสารสั่งเท่าไหร่สั่งปรับเท่าไหร่
แล้วเจ้ามือเนี่ยตามกฎหมายแล้วต้องโดนหนักกว่าถูกไหม

กรณีนี้ค่ะผู้เสียหายคือคุณสิริยากรวงชมพู
เป็นนักธุรกิจที่ไปแจ้งความที่สพเมืองอุดรธานีเนี่ย
ว่าถูกนางต้าหรือว่านางกัญลักษณ์เหล็กเพชร

งวดนั้นคือหนึ่งพฤศจิกายนหกสิบปีที่แล้ว
เป็นงวดเดียวกับลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านกาญจนบุรีเลย
ก็ทวงถามเงินที่คงค้างอยู่
หนึ่งปีเกือบปีแล้วแต่ยังไม่ได้เลยเงินหนึ่งล้านบาท
ทีนี้ก็ไปแจ้งความเธอบอกว่าเธอยอมพลีชีพ

ซึ่งตำรวจก็มีการไปค้นบ้านเจ้ามือนะ

ไปเจอโพยห้าสิบเจ็ดแผ่น
เจ้ามือเขาก็ให้ให้การรับสารภาพค่ะนางต้าเนี่ย

ก็คือเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้การพนันสลากินรวบ
แล้วก็มีการส่งเรื่องฟ้องศาล
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาวันสองวัน

ให้ไปสืบเสาะความประพฤติประกอบการพิจารณาลงโทษ
แล้วตัวนางต้าหรือว่านางกัญลักษณ์

แต่ว่าความคืบหน้าในเรื่องนี้คุณผู้ชม
ทางด้านฝากฝั่งผู้เสียหายคือคุณสิริยากร
เมื่อวานก็ไปพบกับพันธุ์ตำรวจโทยืนยงคำบร
สารวัตรสอบสวนสพเมืองอุดรธานี

ข้อกล่าวหานี้คือเล่นการพนันสลากินรวบโดยผิดกฎหมาย

ก็มีการพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็นำส่งฟ้องศาล
ทีนี้ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปสัมภาษณ์

คุณสิริยากรบอกว่าสารพิพากษามา
สั่งปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท
แล้วก็ยึดของกลางคือโพยหวย
แล้วก็วันที่นางกัญลักษณ์หรือว่านางต้าที่เป็นเจ้ามือเนี่ยนะคะ

ทางคุณสิริยากรบอกว่าจะเดินทางมาฟังคำพิพากษาด้วย
แล้วก็ยังไงก็ตามจะเอาผิด
โทษทางวินัยกับนางกัญลักษณ์ต่อไป

เดี๋ยวรอเรื่องของการฟังคำพิพากษาอีกนะคะ
เพราะว่าฝั่งคนซื้อก็ผิดฝั่งคนขายก็ผิด
แล้วเขาบอกว่ากรณีนี้ที่มีการไปตรวจสอบ
นางกัญลักษณ์หรือว่านางต้าคือเป็นเจ้ามือระดับจังหวัด
แต่ปมปัญหาที่ไม่ได้เงินมาเนี่ย
เป็นเพราะว่ามีเจ้ามือระดับภาคอีสานที่เป็นรายใหญ่

โอ้โหมีตั้งแต่ระดับภาคระดับจังหวัดอะไรมานี่นะ

ซื้อขายหวยใต้ดินกันตั้ง๑ล้านห้า
แต่เดี๋ยวนี้นะถึงแม้เป็นเรื่องผิดกฎหมาย
แต่ผู้เสียหายยอมนะยอมเป็นคดีความ
ต้องเอาเรื่องคือถึงแม้เขาถูกจับก็ตามที
แต่ว่าฉันจะเอาเรื่องเงินของฉันฉันต้อง